ทองถึงขั้นจะต้องต่อเวลาพิเศษแล้วก็จบด้วยการดวนจุดโทษ
แล้วก็ได้ฮีโร่คนใหม่ของทีมจริงแล้วเนี่ยผู้เล่นแนวรุกจะเป็นฮีโร่ในการพาทีมชนะ
ก็ต้องลุ้นเหนื่อยจนถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ

เกมระหว่างเมืองทองเจอกับเยอะโฮ
เป็นถ้วยใบรองประมาณนั้น
เอาเปิดไปมง แล้วก็อื้อหือ นี่ เกือบจะ โดนนะจะ โดนหลายๆ ทีแล้ว เกม นะสนุก เกมนะ สูสีนะ
คือทั้งทั้งเกมเนี่ยตลอดเป็นเมืองทองนี่แหละที่คุมเกมได้แต่
โอกาสจะเนี่ยเหมือนเป็นยาโฮที่ทำได้ดีกว่า
ครับ เมืองทองก็
มีโอกาสนะครับโมงเข้าไป
ก็ยังเสมออยู่ครับในครึ่งเวลาแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์
เกมนี้เนี่ยพวกนักเตะหน้าใหม่ลงกันครบเลยนะคุณวรปัตร
ก็รวมแล้วนะครับในช่วงต่อเวลาเนี่ยต้องส่งธีรศิลป์แดงดาที่ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
คือถ้าเป็นภาษาบอลคือเข็นลงสนามเลยครับ อ่า อ่า
อีกครั้งหนึ่งดึงสหรัฐเข้าซ้ายก็ต้องปั่นลูกนี้ชนคานอุ้ย
เก็บอีกทีนะครับ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับครบเก้าสิบนาทีรวมถึงช่วงต่อเวลาก็ยังยิงกันไม่ได้

นี่ครับความสุดยอดของกวินนะครับ
คือเซฟ คนแรกเนี่ยก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนั้นเซฟถึงสามคนนะครับ
คือฝั่งของยะโฮยิงไม่เข้าเลยครับ

แล้วคนนี้ยิงปิดท้ายโดยสารัชอยู่เย็นนะครับ
ปิดเกมให้กับเมืองทองเอาชนะจุดโทษไปนะครับ

ก็ได้เฮกันแล้วสำหรับสาวกเมืองทองนะ
แต่ก็ลุ้นหน่อยจนถึงช่วง โดนจุดโทษครับ

ก็จะมีโอกาสนะครับได้เปิดบ้านเจอกับเมืองทองเมืองทอง

แล้วก็เคยเจอกับทางเมืองทองด้วยนะครับ
นักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงสุดในโลกตอนนั้น

ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหากว่าเมืองทองนั้นสามารถผ่านเซี่ยงไฮไปได้
ก็หวังว่าเมืองทองจะทำได้นะครับ
ก็เคยอยู่ในกลุ่มเดียวกับของชมบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นครั้งเดียวที่ชมบุรีเข้าถึงรอบแบ่งกลุ่มครับ

โอ้เมื่อวานเหนื่อยแล้วก็ลุ้นสนุกอีกแบบหนึ่ง

เป็นทีมเยือนที่ออกนำก่อนเล่นเอาแฟนบอลชนบุรีเนี่ย
เงียบกริบเลยทีเดียวนาทีที่สิบเก้านะครับ
หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้ทีมเยือนนำก่อน
ประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ
จะใช้ผู้รักษาประตูคือธนชัยหนูราชนะครับ

คือชนินเจ็บด้วยครับชนินเป็นมือหนึ่งนะจริงๆแล้ว ครับ
จากนั้นนะครับ ชลบุรีตีเสมอได้ที่ หกสิบสอง กรกฎเปิดฟรีคิกให้กับอาริสันดอสซานโตสหม่งเข้าไป
แต่ทีเด็ดอยู่ที่คนนี้เลยครับ
คยอโคโคทำชิ่งกับมาเซโลเฟรนเดสก่อนที่จะยิงเข้าไป
ทำให้ทีมย่างกุ้งนั้นออกนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ
และนี่คือประตูตีเสมอนะครับได้เร็วครับ
เสียไปสองนาทีได้คืน
เปิดเตะมุมแล้วกรกฎแล้วสุธินันเนี่ยหม่งไม่โดนอะ
บอลไปโดนเอดิซันโดซันโต๊ดแล้วสุดท้ายเนี่ย
เขาให้สุริดันได้ประตูนะครับจากใบรายงาน อ่า ออก

ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษแต่ในช่วงต่อเวลานี้
พิเศษนี่เลยครับนาทีที่ร้อยห้ากรกฎคนเดิมเปิดฟรีคิกให้กับอ่า
ทางด้านเกริกฤทธิ์ที่ซ้ำจังหวะนี้เมื่อสักครู่ยิงเข้าไป
ก็เป็นชนบุรีครับพลิกขึ้นนำสามต่อสอง
แล้วก็ในช่วงท้ายเกมมีปัญหาคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดท้ายเนี่ย
ผู้เล่นย่างกุ้งไปเล่นแรงใส่ผู้เล่นของชลบุรีก็โดนไล่ออกครับก็มีซอมินตัน
และทานเต็ดอังโดนใบแดงไล่ออกก็จบเกม
ชลบุรีก็ชนะไปสามประตูต่อสองครับ ก็มีจุดที่น่าสังเกตต้องแก้ไขนะครับ
ลูกทีมของทศศักดิ์ใจมั่นความฟิตมีชมบุรีนั้นไล่นะครับ
ในยุคของเทิดศักดิ์เพสซิ่งดีแต่ว่ารูปแบบการเล่นการเข้าทำก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ต้องติดตามเพราะว่าเมื่อวานถ้าไม่ได้ประตูจากการเปิดของกรกฎนะครับ
เป็น set piece ส่วนใหญ่ด้วยได้ประตูมาไม่งั้นเนี่ยก็เอาตัวไม่รอดนะครับ ครับ
มีโอกาสได้เจอแล้วก็พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเล่นแบบจริงจัง
ส่วนโตเกียวเขาก็มีโชยะนากาจิมะนะครับนักเตะยอดเยี่ยมของรายการ
ชิงแชมป์เอเชียยูยี่สิบสามที่กาต้าที่ไทย

ญี่ปุ่นก็เป็นแชมป์ด้วยก็มีโอกาสได้เจอกันนะครับ
ก็จะมีชุนบุ๊กคุณใดเจียงซูเซินตี้แล้วก็บีคาเบคบินเหยื่อ
กลุ่มนี้ถ้าเข้าไปได้เนี่ยโอกาสของชมบุรีก็มีนะครับ